คุณผู้ชมค่ะถึงผ่านเทศกาลสงการ
โพสต์ภาพไปทริปล่าสุดกับกวนเพื่อนซีที่รวมตัวกันไปสัมผัสธรรมชาติ
อยู่ท่ามกลางต้นไม้ใบย่านะคะ

ว่าอากาศเดือนเมษามันร้อน
เออ อะไรคะคุณแจ๊กกะลีน
นิดนึงมากอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน นะคะคุณผู้ชมค่ะ ร้อนจริง
บอกเลยว่าสาวเบลล่าเนี่ยก็เลยจัดลุคแบบนี้ให้แฟนเลยก็แล้วกันนะคะ

ซึ่งสาวเบลล่าเนี่ยลุกขึ้นมาใส่เสื้อตัวจิ๋วเลยคุณผู้ชมค่ะ

เหล่า เอฟ ซี เนี่ยได้เห็นงานนี้ก็ทำเอา เอฟ ซี เข้ามากดไลค์
ลุคเซ็กซี่ขยี้ใจของสาวเบลล่ากันเพียบเลย
ซึ่งส่วนใหญ่ใจตรงกันค่ะก็คอมเมนต์บอกว่า
ไม่ค่อยได้เห็นมุมเซ็กซี่ของสาวเบลล่าเลยนะคะ
พอเจ้าตัวโพสต์เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
กระแสตอบรับดีเวอร์หัวใจนี่กดไลค์กันแบบรั
เห็นแบบนี้นะทิศทะเลสักหน่อยไหมล่ะ

เบื่อละเขาเบื่อละป่า
อยากเห็นสาวเบลล่าเนี่ยในลุคแบบนี้บ้างเออนะคะ

บอกเขาไม่มีเพื่อนเพื่อนเขาเต็มเลยนะ จริง